พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษาเชื่อว่าใครหลายคนมุ่งหน้าไปที่จังหวัดหนองคายนะคะ
เตรียมตัวจะไปชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้
แต่วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะคุณทัศนัยโค้ทอง
ตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะคะคุณทัศนัยไปทุกที่

เขาเตรียมตัวจะไปชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค

แต่ว่าวันนี้พาไปชมมุมสูงของแม่น้ำโขงก่อน

ตอนนี้สันดอนทรายกลางแม่น้ำโขงโผล่ขึ้นมา
คล้ายกับริ้วท้องพญานาคด้วยนะคะ

บรรยากาศช่วงเช้าไปติดตามจากคุณทัศนัยโค้ทองค่ะ
รายงานมาจากอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ

ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบนวัดผาตักเสื้อครับ
อยู่บนเทือกเขาภูพานอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังของผมนั้นเป็นวิวที่สวยงามอย่างมาก
เพราะว่าจุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่สามารถชมวิวของแม่น้ำโขง
ในมุมสูงสวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคายครับ
ด้านหลังก็เป็นพื้นที่ของสปลาวนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งไทยของเราครับ
และมุมนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าสันดรด้านล่างนั้นเป็นสันดอนสายครับ
ถ้าเกิดมองแล้วคล้ายกับเป็นท้องของพญานาคครับ
ส่วนด้านนี้เป็นไฮไลท์ที่อยู่บนวัดผาตากเสื้อครับ
ก็คือเป็นสกายวอล์กพื้นกระจกมีความยาวสิบหกเมตร
ออกไปสักประมาณหกเมตรได้
ให้ประชาชนได้มาร่วมสัมผัสความหวาดเสียว
และความสวยงามของเทือกเขาแห่งนี้บนวัดผาตากเสื้อนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ตั้งแต่ที่มีการเปิดให้ประชาชนนั้นสามารถเข้ามาที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ

ก็มีทั้งประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้ามา
สัมผัสความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้า
รวมทั้งอากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงบ้างแล้ว
แล้วก็มีการออกมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล

ก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ

และศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคาราชครับ

ที่อยู่อีกพบภูมิหนึ่งขององค์พญานาคาราช
แล้วเคยมีคนที่มาทำบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมนั้น
ได้เคยมีประสบการณ์ตรงคือเห็นองค์พญานาค
หรือองค์พญานาคาราชนั้นปรากฏขึ้นให้เห็นที่นี่ครับ
อย่างเช่นนักท่องเที่ยวรายนี้เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ
ด้วยความที่ศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อองค์พญานาคาราช
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์โดยตรงจากการเห็นองค์พญานาคาราช
ปรากฏตนให้เห็นแล้วก็หลังจากนั้นเกิดสิ่งมงคลขึ้นกับชีวิต
พรรษาปีนี้เลยตั้งใจเดินทางมาถึงหนองคาย
เพื่อมาชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ด้วยสายตาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ

เป็นความเชื่อที่เราได้มาจากการนับถือพุทธศาสนา
ซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกว่าพญานาคนั้น ได้มาเกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ซึ่งเราเคารพนับถือศรัทธาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วมีพญานาคเนี่ย เป็นเป็น ชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า
แล้วก็เป็นพญานาคที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของพระพุทธเจ้า
ที่ว่าบำเพ็ญบารมีแล้วก็ทำให้เกิดมีชาติหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพญานาคค่ะ
ตรงนี้ทำให้เราศรัทธา
โดยงานประเพณีออกพรรษาบ้างไฟพญานาคโลก
ซึ่งจัดขึ้นที่หนองคายในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
โดยในพื้นที่จังหวัดหนองคายนั้นจัดขึ้นในห้าอำเภอ
ได้แก่เขตเทศบาลนครหนองคายอำเภอโพนพิสัยอำเภอรัตนวาปีอำเภอท่าบ่อและอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ
โดยไฮไลท์ของงานจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าครับ
นางเอกสาวชื่อดังคือเบลล่ารานีครับจะนำคณะนางรำไปรำบวงสวงองค์พญานาคราช
ที่จะปรากฏขึ้นตลอดลำน้ำโขงพร้อมกันครับ
หนองคายโรงแรมถูกจองมาเกือบเต็มทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่นอกจากจะมาชมบั้งไฟ
ญานาคแล้วอย่าลืมมาจุดนี้ครับมาสัมผัสจุดที่เสียวสุดแดนอีสาน
ของวัดผาตากเสื้อแห่งนี้ครับ
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพทัศนัยโค้ทองรายงานจากจังหวัดหนองคายครับ
ทัศนัยด้วยนะคะ หลายปีผ่านไป สองสามวันค่ะ เออ
ก่อนที่จะมีปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย

แต่ว่าอย่างไรก็ตามทีมงานของเราจองได้

เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เย็นเกาะติดหน้าจอ
ถ้าใครไม่มีโอกาสได้ไปดูชมค่ะ

หลายคนก็จะรอดูดวงไฟพญานาคจะขึ้นมากี่ดวง

เดี๋ยวเอาเสือไปปูรอดูจุดที่ดีที่สุด

แฟนก็จะแบบอ้าวคุณทัศนัยไปแล้วจะ ยังไงล่ะ เนี่ยได้อะไรไหมล่ะ
มีอะไรไหมดิฉันไปพยายามแอบถามไปแอบสืบมาให้คุณผู้ชม
เพื่อแฟนรายการเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
คุณทัศนัยเขาก็ได้มีโอกาสไปไหว้พระ
ไปไหว้พระที่วัดผาตากเสื้อนี่แหละแล้วก็มีการเสี่ยงเซียมซี
ทีนี้ก็ถามว่าคุณทัศนัยได้อะไรยังไงมาส่งมาให้ดูหน่อย
เขาถ่ายรูปนี้ค่ะแล้วก็ส่งมาให้
แต่คุณทัศนัยบอกว่าเนี่ยเขย่านะเสี่ยงเซียมซีนะสามรอบ
ได้อันนี้ทั้งสามรอบเลย
คุณผู้ชมเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เพราะว่าทีแรกแอบบ่นคุณทัศนัยไปไง
ไปแล้วก็เอามาให้แค่ตัวเดียวเนี่ยนะแล้วมันจะไปผสมยังไง
เขาเพิ่งบอกตอนหลังอ๋อเนี่ยได้เลขนี้ทั้งสามรอบ
โอ้โ ฮ ค่ะ อา ค่ะเป็น เรื่อง เอามา ฝากกันนะคะคุณผู้ ชมให้ รวยให้รวย
คิดคิดคิด จินตนาการความเชื่อและสถิตินะคะต้องคำนวณกันให้ดี